หนังสือพิมพ์โครงการพิเศษ สิบห้า ฉบับนี้นะครับ เป็นหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์ที่ต้องบอกว่า คุ้มค่าแก่การรอคอย แล้วก็การเก็บไว้เป็นที่ระลึกตราบนานเท่านานอย่างแน่นอน และที่สำคัญมีหัว
เดี๋ยวจะขออนุญาตอ่านหัวข้อของหนังสือพิมพ์ทั้ง สิบห้า ฉบับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะสำหรับหัวข้อของแต่ละฉบับนั้นเป็นบทกวีที่ร้อยเรียงโดย
คุณสัจภูมิละออค่ะ ฉบับแรกนะคะ สามร้อยหกสิบห้า วันสวรรคต
โศกสลดไม่จางหาย พระเกียรติกำจายสากล สถิตใจชนนิรันดร์
สืบราชสันตติวงศ์ดำรงสถาพร สุนทรคีตศิลป์ถวายบดินทร์สวรรคาลัย
ล้อมใจถวายพัก แจ้งประจักษ์ทั้งโลกา
จิตอาสาประชาราชตามรอยบาทองค์ราชัน
ตำนานดอกไม้จันทร์เบ่งบานดั่งดวงดาว
สะพรั่งพราวก้าวกวี อัญชุลีมหาราชัน
สร้างสรรค์หลากสิ่งมิ่งอนุสรณ์
โขนละครมหรสบไทย เทิดไท้ภูมิพล

เพลิงกษัตราธิราช
ภูมิทัศน์พระเมรุมาตรแม้นสวรรค์
สร้างสรรค์รอบพระเมรุ
เด่นเหลืองเรืองอร่าม
งามตรการริ้วขบวนพระบรมศพ
น้อมนบดอกไม้จันทน์

เป็นชื่อหัวข้อที่ไพเราะ

สละสลวยและมีความหมายนะคะ
ดังนั้นเราได้เห็นหัวข้อกันแล้ว

แต่ละฉบับนะคะว่าจะมีเนื้อหาอย่างไรบ้าง
เพราะว่าทั้ง สิบห้า หัวข้อ

ท่านมีภาพหน้าปกเป็นพระฉายาสาธิสลักษณ์
มีชื่อของหัวข้อ
เนื้อหาต่างด้านในนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง
เราจะให้ท่านที่เป็นหนึ่งในผู้ที่

คุณอาก็มีคอลัมน์อยู่ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐทุกวัน

คุณอา คะขออนุญาตเรียนถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนเลยค่ะ ก็
กว่าจะมาเป็นหนังสือพิมพ์ สิบห้า ฉบับนี้นะคะ
ก็คงต้องขออนุญาตย้อนกลับไปถึงฉบับหนึ่งร้อยวัน
ถวายความอาลัยในหลวงภูมิพลที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับ

ก็อย่างที่คุณวัชระเรียนแล้วว่า
มันเป็นการทำงานที่สุดยอดของพวกเราไทยรัฐอยู่แล้ว
ถ้าจะใช้ภาษาอังกฤษก็มันถึงพีคไปแล้วที่พวกเราท
นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะต้องทำอีกในวันซึ่งมีความสำคัญ
คือวันถึงสองวันด้วยกัน
ถือวันครบหนึ่งปีที่พระองค์ได้จากพวกเราไป
กับวันที่จะถวายส่งเสด็จคือวันพระราชทานเพลิงเนี่ย
มันจะเป็นวันที่ ยากลำบากมาก
ถ้าเราจะทำแบบนั้นอีกทั้งสองฉบับนะฮะ ก็คงจะต้องฉบับละสามสิบสองหน้า

เราก็ต้องมานั่งคิดกันว่าเราจะทำยังไงที่จะให้ไม่เหมือนคราวที่แล้ว
แล้วก็ให้มีความประทับใจไม่แพ้คราวที่แล้ว
ก็ระดมสมองกันนะครับทั้งฝ่ายพวกเราที่กองบรรณาธิการ
แล้วก็การรวบรวมจากบรรดาของทั้งไทยรัฐทั้งสามสื่อ
ทั้งทีวีไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์

หลังจากที่เราทำคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ทำด้วยกันนะครับ
ในที่สุดแล้วเราก็มองว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำ
ไหนๆจะทำแล้วเนี่ยมันมีสองวันสำคัญเนี่ยนะครับ

คือทำให้หมดทั้ง สิบสี่ วัน สิบห้า วันเลยจะดีหรือไม่
ในสุดทุกคนก็บอกเออถ้าอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะ
เราเริ่มวันที่ สิบสาม ซึ่งเป็นวันครบ หนึ่ง ปีนะฮะ
แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ ถวายพระราชทานเพลิง

คือวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
แล้วก็แถมอีกหนึ่งวัน เพราะวันเหตุการณ์สำคัญมันจะอยู่วันที่
เราจะได้บันทึกมาเสนอในวันที่ ยี่สิบเจ็ด
เราก็ ตั้งใจกันไปว่าอย่างนั้นในที่สุดแล้วเนี่ย ค่ะ
ก็ตกลงกันว่าจะทำทั้ง เอ่อ สิบห้า วัน
ทีนี้พอจะทำสิบห้าวันก็มีปัญหาว่าเราจะตรึงใจคน
ดึงคนให้ตามเราได้ยังไงตั้งแต่วันแรก

สิครับ ก็ในที่สุดแล้วที่ประชุมพวกเราก็มี
เพื่อพี่ๆหลายคนน้องๆหลายคนก็บอกว่า
คือวันใดที่เราลงพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านพระบรม

ตอนที่ท่านสวรรคตเนี่ยมันจะมีอยู่เป็นเดือน
ที่เราก็จะไปนำภาพต่างเป็นพระบรมชายรักษ์ในชุดต่าง
ชุดทรงงานชุดไปเสด็จประพาสตามที่ต่างๆมาลงเนี่ย
จุดที่เข้าพบกับทางด้านของพระสงฆ์ที่มีชื่อเสียงเนี่ย
ก็จะจำหน่าย ขายดี ค่ะ
เราก็มองคิดว่าสิ่งที่จะตรึงให้คนตามเราได้เนี่ย
จะต้องเป็นภาพหรือว่าเป็น พระบรมฉายาลักษณ์เท่านั้นอืม
แต่ทีนี้ถ้าเป็นภาพถ่ายเนี่ยเราก็เสนอไปหมดแล้ว
กำลังคิดกันอีกต่อว่า แต่มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เนี่ย
ที่สวยงามอีกอันเป็นอันมาก ซึ่งยังไม่เคยปรากฏ
แล้วยังไม่เคยคนยังไม่เคยเห็นก็มีเยอะ
เราก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์
แล้วก็ให้ทีมงานไปค้นมา
ทีมของพวกเรานี่ก็ไปค้นมากว่า สามร้อย ภาพนะ
แล้วก็คัดเลือกคัดสรรมาได้ สิบสี่ ภาพ
จาก สิบสี่ ศิลปิน ซึ่งก็มีทั้งศิลปินแห่งชาติ สาม ท่านนะครับ
แล้วก็มีทั้งศิลปินที่อยู่ในระดับชาติ ครับ
ที่มีชื่อเสียงแล้วเนี่ยทั้งหมดด้วยกันก็จะเป็นทั้งหมด สิบสี่ ท่าน
ส่วนวันสุดท้ายก็จะเป็นอย่างที่เมื่อกี้คุณเข็มสอนได้เรียนแล้วว่า

เพราะฉะนั้นภาพวันสุดท้ายก็จะเป็นภาพสดๆของเหตุการณ์
อาจจะเป็นพระเมรุมาตรที่สวยงามหรืออะไรก็แล้วแต่
อันนี้ก็เป็น เรื่องที่เราจะต้องรอกัน ค่ะ
อย่าลืมว่าในอยู่ครั้งหนึ่งนะครับในก่อนที่งาน ถวายพระเพลิงของสมเด็จย่าเนี่ย
ไทยรัฐก็จะมีชื่อเสียงมากในตอนนั้นนะฮะ
ภาพสุดท้ายที่เราได้เนี่ยจะเป็นภาพที่เป็นพระเมรุมาตร
แล้วจะมีเปลวเพลิงออกมานิดหนึ่ง
ซึ่งตากล้องของเราอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วจับมา

ด้วยความจงรักภักดีที่เราที่มีอยู่เนี่ยนะฮะ
อาจจะโดนบันดาลให้เราได้ภาพที่สวยสดงดงามอย่างนั้นหรืออะไรก็ได้นะครับ
หรือมิฉะนั้นก็ต้องมีภาพอะไรที่สวยงามสักภาพหนึ่งมาเป็นปกหน้า
ครับ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในฉบับวันที่สิบห้าคร
ส่วนเนื้อหาด้านในล่ะคะคุณอาค่ะ
คือก่อนหน้านี้ฉบับร้อยวันสวรรคตก็จะเน้นเรื่องของพระอัจฉริยภาพ ใช่
พระราชกรณียกิจของพระองค์

เนื้อหาด้านในจะเป็นลักษณะไหนยังไงบ้างคะ ครับ
เราก็มองว่าหลังจากที่จะให้ตรึงคนให้ตามเราทั้ง สิบห้า ฉบับโดยกับภาพปกต่างๆแล้ว

ก็มีมติกันว่าเราจะพยายามทำในสิ่งที่ไม่ซ้ำกับคราวที่แล้ว
เพราะในฉบับที่แล้วเนี่ยโอ้โหรวมไม่หมดแล้วนะฮะ

ก็จะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อฉบับหนึ่งร้อยวันมา

มีความภาคภูมิใจและมีความอะไรที่จารึกได้

ครับก็จะเห็นว่าในช่วงวันแรกเพียงวันเดียวครับ

จริงๆแล้วคนเริ่มบทคนแรกนี่ก็คือคุณธงชัย ณ นคร

ที่เป็นคนพาดหัวไว้ก่อนเลยว่า
วันสวรรคตโศกสลดไม่จางหาย

หลังจากนั้นคุณสัจภูมิค่อยมาต่อกลอน
จนกระทั่งครบถึงฉบับสุดท้ายนะฮะ

ขึ้นมาก็เราจะย้อนกลับไปนิดหนึ่ง
ว่าในวันที่เราสูญเสียพระองค์ท่านเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นในแผ่นดินนี้
ความโศกเศร้าของประชาชนเป็นอย่างไร

ดึงอารมณ์ดึงความรู้สึกให้กลับไปสู่

วันที่ สิบสาม ตุลาคมย้อนกลับไปหนึ่งปี
นี่พอเราทำอันนั้นเสร็จเป็นอันที่หนึ่งแล้วเนี่ย
ก็อันที่สองก็เรื่องอะไรที่เกิดขึ้น

ก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับการที่
ทางด้านของประมุขของประเทศต่างๆ

มีใครบ้างมีใครมาเป็นอย่างไรนะครับ

จะมีการที่จะมีรัชกาลที่สิบนะครับ

เราก็จะนำอันนั้นมานำเสนอไว้ด้วยครับ

เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในตอนนี้

ในวิธีการเลือกเป็นอย่างไร

แล้วก็จะมีเอ่อเรื่องราวที่

หลังจากที่เข้าไปกราบบังคมทูลแล้วเนี่ย
ก็จะเป็นอยู่ในภาพของชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ

คนรุ่นหลังอ่านแล้วก็จะทราบเลยนะครับ
พอหลังจากนั้นไปก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ

เราก็จะมีเรื่องของเพลงต่าง

มีทั้งลูกทุ่ง ลูกกรุงอะไรกันเนี่ย
แสดงความอาลัยเราก็จะรวมมาไว้
เป็นหนึ่งชุดของเพลงเหล่านี้เลยนะครับ

ตั้งแต่ที่ขับร้องโดย
ถวายให้พ่อนะครับซึ่งจะเป็นเป็นเพลงที่

ที่เขาแต่งได้อย่างซาบซึ้งตรึงใจ
เราก็จะค่อยๆรวมมาหมดทุกเพลงนะครับ

ร็อกเกอร์เนี่ยเราไม่อยากจะเชื่อนะว่า
แต่ว่าเขาสามารถแต่งเพลงที่ถวายในหลวงแบบฟังแล้วน้ำตาไหลได้
เราก็จะรวบรวมเอาไว้อยู่ในนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดหนึ่งวันเลยนะครับ
เป็นเพลงเพลงนี่ทั้งหมด ซึ่งถ้าหากว่า แล้วก็เดี๋ยวก็จะใช้เดี๋ยวทางฝ่ายที่เขา เทคนิคก็คงจะมาเล่านะฮะ
ว่าเรา สามารถที่จะทำให้เพลงเหล่านี้มีชีวิตชีวาได้อย่างไรเนี่ยนะครับ ครับ
เนี่ยเขาจะลำดับมาอย่างนั้น แล้วก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับถึงด้านของหลังจากที่เพลงแล้วนะครับ
ก็จะมีเรื่องทั้งทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงแรกก่อนนะครับ
พอหลังจากนั้นไปเนี่ยครบหมดไปแล้วเราก็จึงจะมาสู่งานพิธีพระราชทานเพลิงศพนะ
ซึ่งก็จะมีเรื่องราวที่ว่าควรจะมีอะไรบ้างนะครับขบวนแห่จะเป็นอย่างไรนะฮะ
รวมทั้งเรื่องของสิ่งที่เราจะได้เห็นจากในวันที่ พระราชทานเพลิงศพนี้นะครับ
ก็จะมีออกมาเป็นทั้งหมดเลยครับ ก็เป็นสองชุดสองช่วงด้วยกันนะครับ ครับ
รวมทั้งหมดก็เป็น สิบสี่วัน สิบห้า วันครับ คือ เป็นสิบสี่ วันที่เป็นเรื่องราวเหล่านี้ทั้งหมดครับ
และในวันที่สุดท้ายวันที่ สิบห้า ก็จะเป็นภาพทั้งหมดที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ นั้นครับอืม
คุณอาครับอย่างความวิจิตรสวยงามของหน้าปกอันนี้แน่นอนนะครับ ครับ
จากฝีมือของศิลปินแห่งชาติศิลปินชื่อดังเนื้อหาในแต่ละฉบับก็แตกต่างกันไป
แต่ว่าอัดแน่นบันทึกประวัติศาสตร์ทั้งนั้นอย่างที่คุณอาบอก
อรรถรสในการติดตามนะฮะสำหรับผู้ที่ซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐในช่วงเวลานั้น
ก็ผมก็มองว่าถ้าตามทุกวันนะฮะ คุณก็จะได้พบกับสิ่งที่เรานำเสนอในแต่ละเรื่องแต่ละราวไป นะฮะ ครับ อืม
ตั้งแต่วันบันทึกทั้ง สิบห้า วันเหล่านั้น ก็จะบันทึกไว้อย่างครบถ้วน
ครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยจากการที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างที่ว่าเนี่ยทุก

จะเป็นฉบับหลอมใจถวายพักแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา
ใช่ไหมฮะ อันนี้น่าจะ ค่ะ ก็จะได้เห็นภาพที่คนไทยไปร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยเป็นจำนวนมากเลยนะคะ น่าจะใช่นะ
จะมีเพลงสรรเสริญพระบารมี มีการช้างแห่ช้างนี่นะครับ ค่ะ
แล้วก็จะมีอีก ประทับใจเรื่องของภาพช้างตรงนี้ด้วย
คือจากภาพอันที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นการที่เอ่อเป็นชุดที่สามหรือชุดที่สี่ของช้างที่มานะครับ ค่ะ
อันนี้ก็จะออกมาแบบชนิดที่เห็นช้างเดินออกมาจากจอเลยครับท่าน ผู้ชม ครับ อ๋อเหรอฮะ
คือจะมีช้างขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับจากหนังสือพิมพ์ที่เราดู
เดี๋ยวให้ฝ่ายเทคนิคมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับครับ
แต่ว่าเรียน ถามอาซูมนิดนึงเผื่อท่านที่เป็นแฟนหนังสือพิมพ์แฟนข่าวไทยรัฐอยู่แล้ว ค่ะ
ถ้าเราซื้อฉบับพิเศษ สิบห้า วัน สิบห้า ฉบับเนี่ย
แต่ข่าวอื่นเราก็ยังนำเสนออยู่ในหน้าในของไทยรัฐใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เราจะเป็นเหมือนปกหน้า

พอจะมีภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ที่ว่าเนี่ยนะครับ

พอถัดไปก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเป็นข่าวเหมือนเดิม

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันณวันนั้น
เช่นการเตรียมการต่างๆ มีพิธีการอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับที่จะถวายงานคราวนี้เนี่ยนะฮะ

แล้วก็พิมพ์ด้วยสีสีเหมือนเดิม
แต่ก็จะมีอันนี้เหมือนกับเป็นปกมาอยู่ข้างหน้า

สุดท้ายนี้ค่ะ ขออนุญาตถามเหมือนที่ถามคุณวัชระเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ
ความรู้สึกที่ได้มีการทำงานร่วมกันในครั้งนี้

คุณอาร์ตรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มีโอกาสแสดงออกถึงความจงรักภักดีกันอีกครั้งหนึ่งผ่านโปรเจกต์นี้ค่ะ
ก็ผมอยากจะใช้คำว่าบางทีเราทำไปแล้วก็ร้องไห้ไปนะครับ
เพราะว่าเราทุกคนนั้นถึงแม้ว่า ส่วนหนึ่งจะไม่ได้เกิดในรัชกาลที่เก้าแต่ก็โตในรัชกาลที่เก้า
แต่ส่วนมากกว่าพวกเราเนี่ยจะเกิดในรัชกาลที่เก้า
เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีความผูกพันมีใจที่อยากจะทำงานชิ้นนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราทำกันเนี่ยผมคิดว่าเฉพาะกองบรรณาธิการไทยรัฐก็เกือบจะทั้งหมด
ผมอยากจะใช้ว่าทุกคนมีส่วนช่วยคนละเล็กคนละน้อย
แต่ สี่สิบห้าสิบ คนครับที่มาอยู่ในโปรเจกต์นี้ช่วยกันคิดช่วยกันทำมา
พวกผม สามสี่ คนนะครับคุณธงชัยนนครนะครับคุณอีกสองสามท่านเนี่ย
ก็จะเป็นเพียงเหมือนกับช่วยประสานให้เท่านั้นนะครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะทำจากใจของกองบรรณาธิการ
แต่เมื่อพอไปรวมกับทางฝ่ายของไทยรัฐทีวี แล้วก็ทางด้านของเอ่อ ไทยเอ่อไทยรัฐที่เป็น ออนไลน์นี่แหละใช่ไหม
ก็มันจะทำให้มีความรู้สึกว่าเป็นการผนึกกำลังกันทั้งสามอย่างแท้จริงนะครับ
มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเป็นการทำงานร่วมกัน ที่ มีสีสัน
ทุกคนก็มาทำกันด้วยใจ ก็จะเห็นว่ารุ่นแก่อย่างผมเนี่ยอายุมากที่สุดในนั้นนะฮะ
น้อยมาจนกระทั่งถึงรุ่นน้องอายุไม่ถึงสามสิบ มันก็เป็นการผสมผสานการทำงานเพื่อถวายแด่ในหลวงของเราครับ ครับ ค่ะ
ครับ ต้องขอบคุณอาซูมนะคะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อหารายละเอียดหนังสือพิมพ์ทั้ง สิบห้า ฉบับที่จะเกิดขึ้นในห้วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ
ขอบพระคุณคุณอาค่ะ ขอบคุณครับคุณอาครับ คุณสมชายกรุสวนสมบัติครับ
คอลัมนิสต์ชื่อดังของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ อย่างที่คุณอาบอกค่ะว่า
คือทำงานไปทั้งน้ำตาจริงๆ เป็นการร่วมมือกันทุกกลุ่มทุกวัยในไทยรัฐกรุ๊ปนะคะ ทุกๆภาคส่วนครับ
ในการนำเสนอผลงานชิ้นนี้นะคะ เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์นั่นเอง ครับ